สะพานลอยวัตถุประสงค์เอาไว้ใช้ทำอะไรคะ

ข้ามถนนนะแต่ที่จังหวัดเชียงใหม่
เขาได้รับแจ้งจากประชาชนซึ่งอยู่แถวนั้น
บอกว่าสะพานลอยที่จังหวัดเชียงใหม่จุดหนึ่งเนี่ย
เป็นที่มั่วสุมของวัยรุ่น
และไปที่พอดรักกันเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพ
ถุงยางอนามัยใช้แล้ว
เขาบอกว่าเกลื่อนสะพานลอยเลยนะฮะ
สะพานลอยที่ว่านี้เป็นสะพานลอยข้ามถนนเชียงใหม่ฮอด
อยู่ตรงข้ามกับสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่
บ้านตำหนักตำบลแม่เหี่ยอำเภอเมืองเชียงใหม่
ซึ่งจุดนี้เขาบอกว่าวัยรุ่นชอบใช้เป็นสถานที่พรอดรักกัน
ไม่ได้ใช้ตอนกลางวันนะกลางวันร้อนไม่ใช้
แต่ว่าตอนกลางคืนสะพานลอยนี้เปลี่ยวหน่อย
ก็เลยใช้เป็นสถานที่ในการพลอดรักกันนะฮะ
ที่เขาไปรู้แบบนี้เพราะว่าช่วงเช้าแบบนี้แหละ

สองถุงยางอนามัย

ใช้แล้วด้วย โอ้โห ใช้แล้วด้วยนะคะ โอ้
พบว่าพนักงานเก็บขยะของเทศบาลเมืองแม่เหีย

แต่ยังพบถุงยางอนามัยที่ใช้แล้ว
ตกอยู่ตามซอกหลืบปูนของสะพานลอยอีกหลายชิ้น
จากการสอบถามนายโสพลกิจพรมมณีเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ตำหนักหมู่ที่หนึ่งเจ้าของพื้นที่บอกว่าสะพานลอย
ข้ามถนนเป็นของกรมทางหลวง
ในช่วงกลางคืนมักจะมีวัยรุ่นไปมั่วสุม
ก่อนหน้านี้เคยนำกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองไปตรวจสอบแล้ว
พบว่าส่วนมากจะเป็นวัยรุ่นชาวไทยใหญ่ไม่ใช่คนในพื้นที่ไม่ใช่คนในหมู่หมู่บ้าน
ได้กล่าวตักเตือนตลอดนะคะแต่ช่วงดึกดึกดึกมากๆเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็ไม่ได้เข้าไปตรวจแล้วเพราะว่าเปลี่ยว

ใช่ค่ะก็ทำให้วัยรุ่นชาวไทยใหญ่ที่ไปรับแฟนสาว
ที่ทำงานตามร้านอาหารใกล้กับหมู่บ้าน
พาแฟนไปนั่งดื่มเบียร์ดื่มเหล้ากันต่อที่จุดนี้แหละ
บนสะพานลอยนี่แหละแล้วพอหลังจากนั้นแล้วก็
เขาว่าอย่างนี้เลยนะมีอะไรกัน

เพราะว่าอาจเป็นพื้นที่ลับตาคน
จนตอนเช้ามาเห็นหลักฐานนี่แหละค่ะ
ก็คือถุงยางอนามัยรวมทั้งขวดเหล้าขวดเบียน
วางเกลื่อนพื้นเลยนะคะซึ่งนายโสพลในคนในพื้นที่บอกว่า
ได้ประสานขอกำลังตำรวจสภเชียงใหม่ไปตรวจตรา
เพื่อไม่ให้วัยรุ่นชาวไทยใหญ่ไปมั่วสุมกันอีกค่ะ